แต่อันนี้เรื่องของน้ำเหมือนกันคุณผู้ชมแต่ช้ำเหลือเกิน
ชาวอายุทยาน้ำลดแล้วอยากจะกลับเข้าบ้าน
กลับไปช็อกเลยฮะ คือทรัพย์สินอะไรมีค่าเขาเอาออกไปก่อนนะ ทำไม
แต่ไอ้สิ่งที่อยู่ที่บ้านที่ปล่อยทิ้งไว้มันเอาออกไปไม่ได้
แล้วก็ไม่นึกเหมือนกันว่าไอ้โจรแสบนี้มันจะเอาไป

งัดแอร์แล้วไอ้ถังน้ำอันใหญ่สองพันลิตรคุณผู้ชม

นี่คือบ้านแห้งแล้วนะ คือคือนี่คือเหตุผลหนึ่งเลยนะ
ที่ทำไมเวลาน้ำท่วมแล้วทางราชการบอกอพยพอพยพอพยพ
แล้วชาวบ้านบางส่วนเขาไม่เอาออก

กลับมาแล้ววันหนึ่งของในบ้านหายหมดทำไง
ยอมอยู่ยอมอยู่ในบ้านแบบน้ำท่วมดีกว่า
กลับมาซ่อมบ้านสามหมื่นซื้อของเข้าบ้านอีกสองหมื่นตาย
จะไหวเหรอเออ อย่างที่พี่เบิร์ตบอกเลย
ซ่อมบ้านก็เรื่องหนึ่งอันนี้ของหายมูลค่าสามหมื่นอะพี่น้ำแข็ง
เนี่ยคอมเพรสเซอร์แอร์ที่หายไป ที่ติดผนังอะ

ไม่รู้เอาไปทำไมนี่ตำรวจสพมหาราชต้องไปเลยครับกับชุดสืบด้วย
บ้านของเขาเป็นบ้านปูนชั้นเดียวหมู่สามตะบนกระทุ่มอำเภอมหาราชครับ
เจ้าของบ้านชื่อพี่สอนศักดิ์อึ้งสุวรรณกุล
พาเจ้าหน้าที่ไปสำรวจรอบบ้านเลยนี่
อันนี้ตัวแอร์ที่ติดอยู่ในบ้านนะ โอ้โหโจรมาเล่น ค่ะ
เอามาถอดชิ้นส่วนออกหมดเลยเอาอะไรข้างในไปไม่รู้
โอ้โหนี่แล้วก็มีถังน้ำคุณผู้ชมฮะ
ถังน้ำสองพันลิตรก็หายไปเหมือนกัน

ก็เลยพากันขนย้ายสิ่งของที่จำเป็นไปอยู่บ้านญาติก็เข้ามาอยู่ในกรุงเทพ
จริงเมื่อสิบวันที่แล้วคุณผู้ชม
พี่สอนศักดิ์กับคนที่บ้านเขามาเช็คความเรียบร้อยที่บ้านก่อนนะ
เพราะเห็นข่าวว่าเออน้ำเริ่มลดแล้ว

ยังไม่ได้งั้นก็เลยกลับไปกรุงเทพ
ตอนนั้นพี่สอนศักดิ์บอกแอร์ก็ยังอยู่
คอมเพรสเซอร์ก็ยังอยู่ถังน้ำ สองพัน ลิตรก็ยังอยู่
แต่ตอนนั้นน้ำมันยังไม่ลดไง ยังเข้าบ้านไม่ได้ โอ้ โอ้โห
นี่เอาไปไปถอด เออเอาไปรื้ออยู่นอกบ้านอะ รอย
ตอนรอบสิบวันที่แล้วที่เขาเข้ามาอ่าน้ำยังไม่ลด
แต่ทรัพย์สินยังอยู่แอร์ยังอยู่ถังน้ำยังอยู่
เขาก็อะงั้นกลับมากรุงเทพมาอยู่กับบ้านญาติเหมือนเดิม
จนกระทั่งเมื่อวานนี้คุณผู้ชมฮะพี่สอนศักดิ์บอกเห็นข่าวว่า
น้ำลดลงแล้วนี่พื้นบ้านอะไรน้ำก็แห้งหมดแล้วก็เลยย้ายกลับเข้ามาบ้านอีกครั้ง
อ้าวมาถึงบ้านเห็นประตูโดนงัดครับ
ไอ้ลูกกุญแจที่อยู่ตรงประตูบ้านโดนงัดจนพังเลย
แล้วก็มาเจอว่าแอร์ที่ติดผนังอยู่ในบ้าน
คอมเพรสเซอร์แอร์ที่ติดตั้งแขวนไว้ข้างบ้าน
โดนคนร้ายถอดลงมากองไว้กับพื้น
มันรื้อตัดสายไฟแล้วก็อะไร

เหลือแต่ซากทิ้งไว้ให้ดูต่างหน้า
ถังน้ำสองผลิตตั้งอยู่ข้างบ้านก็หายไปด้วยเราก็เลยไม่มีภาพให้ดูกัน
มูลค่าความเสียหายเท่าไหร่เนี่ยพี่สอนศักดิ์
สามหมื่นครับหมดนั้นสามหมื่นนะ
เขาคาดว่าคนร้ายคงเฝ้าดูอยู่สักระยะหนึ่ง
แล้วก็รู้เห็นความเคลื่อนไหวว่าอ๋อ
เจ้าของบ้านเนี่ยน่าจะไม่อยู่สักพักละ

เห็นว่าไม่มีใครมานอนเฝ้าบ้านเข้ามาก่อเหตุเลยครับ
ดีนะพี่สอนศักดิ์บอกไอ้ของมีค่าในบ้านเนี่ย

ซ้ำเติมด้วยโอ้โหครอบครัวก่อนอันนี้ไม่ได้กลับบ้านเป็นเดือน

น้ำก็ท่วมพื้นบ้านก็เสียหายไป

แต่พี่สอนศักดิ์บอกหวังว่า

ตำรวจจะติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็ว
ไม่อย่างนั้นนะไม่รู้ป่านนี้มันไปก่อเหตุกี่บ้านแล้วเนี่ย